แม่ของผมไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ในพื้นที่อุดรธานี

ว่าละสังขารก็คือขอตายแหละค่ะ
วันที่สามสิบตุลาคมก็คือวันนี้นะ

ทีมข่าวและสื่ออื่นเข้าไปในหมู่บ้าน
ทีมข่าวโทรไปสอบถามลูกชายค่ะชื่อว่าคุณสันติ
คุณสันติก็เล่านะคะบอกว่าตอนนี้แม่ปกติดี
มาสวดมนต์นั่งสมาธิทำพิธีตั้งแต่ตีสี่
แม่ได้คุยกับพระอาจารย์นิสุนิตอยู่ที่อุดรธานี
มีการประสานข้อมูลกันพระอาจารย์เองกำลังเดินทางมาที่นี่
ซึ่งนายสันติลูกชายยอมรับว่ากังวลห่วงห่วงแม่ว่าแม่จะเสียชีวิตจริง
เพราะแม่บอกว่าพระที่มาจากอุดรเนี่ยจะมาทำพิธีให้
ถึงจะตายนะก็เลยโอ้โห
พระจะมาแล้วแม่จะตายเหรอยังไงสับสนวุ่นวายแล้ว
อยากให้สื่อช่วยกันประสานรถพยาบาลมารับตัวแม่
เพื่อพาแม่ไปอยู่ในความดูแลของแพทย์
จะได้ไม่ต้องเจอกับพระอาจารย์สุนิตที่จะมาจากอุดร
อย่างไรก็ตามค่ะเจ้าคณะอำเภอกู่แก้ว
ในอำเภอกู่แก้วผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองและตำรวจ
เดินทางไปที่สำนักสงฆ์ที่ถูกระบุว่าแม่รายนี้
ปฏิบัติธรรมอยู่ก็คือสำนักสงฆ์ซำป่าหันค่ะ
ไปพูดคุยกับพระอาจารย์สุนิทเจ้าสำนัก
เจ้าคณะอำเภอกู่แก้วใช้เวลาคุยสองวันนะคะ

ในการศึกและมีคำสั่งให้พระอาจารย์สุนิต
ห้ามยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นข่าวนี้อีก
รวมถึงพึงห้ามเดินทางไปที่บ้านของนางสาวนัชพร
ถ้าหากพระสุนิทยังไม่ทำตามคำสั่งของเจ้าคณะสงฆ์

จะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกลุ่มตัวในข้อหา
แต่งตัวเรียนแบบพระจะศึกหรือไม่ศึกนั่นเอง
แต่สุดท้ายก็ทราบว่าทางพระสุนิทกำลังเดินทางไปที่บ้านของนางนัชพร
ที่สมุทรสงครามอยู่ดี
ทีมข่าวของเราค่ะตรวจสอบกลับไปกลับมา
เช้าวันนี้นะคะทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่สำนักสงฆ์สำป่าหันอีกครั้ง
พบว่าพระอาจารย์สุนิตไม่ได้มาสมุทรสงครามค่ะ
กลับไปที่สำนักสงฆ์อีกแล้วบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะเดินทางไปที่บ้านของนางสาวนัชพร
ตามที่ลูกชายของนางนัชพรนิมนต์
แต่เดินทางไปถึงเขื่อนลำเปล่ากาลสินตัดสินใจเดินทางกลับค่ะ

ตั้งใจกลับมาสะสางเรื่องทุกอย่างให้เรียบร้อยยืนยันว่าไม่ได้หนีไปไหน
อกจากนี้ยังบอกว่าเช้ามืดของวันนี้
นัชพรจะละสังขารอีกสามรอบเหมือนนอนหลับไปเฉย
แต่ลูกชายของนางนัชพรอธิษฐานจิตขอให้แม่กลับมา
จึงไม่สามารถละสังขารได้ตามกำหนด
นอกจากนี้บอกด้วยนะคะบอกว่าเมื่อเช้านี้
ก่อนที่นางนัชพรจะละสังขารพูดคุยโทรศัพท์กันสวดมนต์ร่วมกัน
ซึ่งขณะนั้นมีพระสุรเสียงของพระศาสดาสื่อสารผ่านร่างของนางนัชพรด้วย
ลองฟังเสียงที่พระอาจารย์สุนิทบันทึกไว้ค่ะ
พระสุรเสียงที่ใหญ่ๆกลางวานคือพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
เสียงแหลมที่เป็นผู้หญิงคือพระแม่กวนอิม

ก็ท่านบอกแล้วนี่ว่าท่านมาสองสายใช่ไหม

มีการสื่อสารกันยังไงพระอาจารย์
ก็เหมือนคุณโยมโทรหากันเข้าใจเปล่า
แล้วคนที่อยู่ข้างในเขาก็ออกมาพูดปารบ

แต่ว่ามันมันแค่ใช้กำลังใจแต่อันนี้มันเป็นบุคคลเลย
เป็นการใช้ฌานไม่ใช้สมาธิ

เอาแล้วโรงแก้วล่ะ ก่อนหน้านี้มีเรื่องของโรงแก้ว
ส่วนเรื่องที่บอกว่าเป็นเสียงพระศาสดา
อันนี้ก็เป็นความเชื่อไปแล้วกันนะคะ

สร้างจากความศรัทธาและยังเชื่อว่านางนัชพรจะละสังขารตามที่กำหนดได้
แต่กำหนดผ่านไปแล้วนะคะแปดโมงเช้าอะค่ะ
วันนี้ก็อาจจะภายในวันนี้ ติดตามดูต่อนะคะ